ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคุณผู้ชมเป็นข่าวช็อกเลยครับ

นี่คือน้องชาญครับข้างหลังนี้เป็นน้องชายของคุณเชอปรางอารีกุล

ที่เราเคยจะได้ยินชื่อก็คือเชอปราง บี เอ็น เค
แต่ตอนนี้เธอเป็นผู้จัดการของ บี เอ็น เค แล้ว
น้องชายเธอพลัดตกจากคอนโดจากชั้นที่เก้าครับ

น่าเศร้าจริงฮะตำรวจพิสูจน์หลักฐานและพนักงานสอบสวนสนสำเร
พร้อมด้วยแพทย์นิติเวศไปตรวจสอบในคอนโดแห่งนี้

หลังจากรับแจ้งเหตุว่ามีคนพลัดตกจากคอนโด
เป็นคอนโดสูง ยี่สิบเจ็ด ชั้น
แล้วคุณชาญเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถชั้นห้าครับ
สภาพศพคือไม่ได้ใส่เสื้อมีแค่กางเกงขายาวลายช้างครับนี้
มีแผลจากการถูกกระแทกที่กระโหลกศีรษะ นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตพลัดตกลงมาจากชั้นเก้าของคอนโดยี่สิบเจ็ดชั้นนะ
ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างสอบปากคำเพื่อนของผู้เสียชีวิตครับเพื่อจะหา สาเหตุที่แน่ชัด ค่ะ
แต่คอนโดทางคอนโดเขาไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในนะครับ
เจ้าหน้าที่นำร่างผู้ตายส่งแผนกนิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เพื่อจะชนะสูตรการเสียชีวิตเพิ่มเติมครับ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบเกือบตีสี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ครับ
แล้วเมื่อตอน สิบ โมงเนี่ยที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตรงตึกนิติเวชศาสตร์เนี่ยนะคะ
ตัวพี่สาวคือคุณเชอปรางก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
มาขอรับศพน้องชายเพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีตามศาสนานะคะ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมทางท่านรองผู้กำกับ สอบสวนสนสำเรย์บอกว่า
พอไปดูวงจรปิดนะคุณผู้ชมตอนตีสองครึ่งที่ผ่านมา
นายชาญเนี่ยเดินออกจากห้องพักลักษณะอย่างที่บอกเลยคือใส่แค่กางเกงขายาวลายช้าง
ไม่ใส่เสื้อแล้วขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นยี่สิบเจ็ด ชั้นยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นดาดฟ้าคุณผู้ชมฮะ
แล้วนายชาญก็ไปนั่งอยู่บริเวณขอบระเบียงลักษณะเหมือนหันหน้าเข้าคอนโดนะ
คล้อยหลังมาห้านาทีครับนายชาญทิ้งตัวลงมาลักษณะหงายหลังครับ
แล้วต่อมาเจ้าหน้าที่ประจำคอนโดมาพบร่างนายชาญจึงได้แจ้งตำรวจ
จากการสอบสวนเพื่อนหญิงที่อยู่กับนายชาญเป็นคนสุดท้ายทราบว่า
ชาญเนี่ยมีปัญหากับแฟนสาวเมื่อไม่นานมานี้และช่วงเวลาเกิดเหตุครับ
ตัวเพื่อนสาวเข้าห้องน้ำอยู่ และเมื่อไม่พบผู้ตายก็เลยออกจากห้องมา
มาตามหานายชาญจนมาทราบภายหลังว่านายชาญพลัดตกจากคอนโดเสียชีวิตไปแล้วครับ
เนี่ยค่ะทีนี้ทางตำรวจเองเนี่ยนะก็บอกว่าต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดต่าง
ไปดูว่า จุดที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีข้อมูลอะไรเบื้องต้นไหม
แต่ว่าเท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวในชาญเนี่ยกระโดดลงมา
แล้วสาเหตุของการเกิดเหตุอันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาสอบปากคำก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเอาจริงนะเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นครอบครัวเองก็ยังไม่พร้อม
ที่จะให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลอะไรเลยนะคะ
แล้วน้องชาญเองก็เป็นถึงระดับนักกีฬาโบลิ่งเยาวชนทีมชาติดาวรุ่งเลยนะครับ